ปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อภายในประเทศถึงกรณีที่เตรียมที่จะลงทำศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกกับทีมชาติไทยนะครับก็ขณะนี้ก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกุนซือชาวเกาหลีใต้เนี่ยเปิดเผยว่า เป็นความจริง
ที่อากิระนิชิโนะเนี่ยมีประสบการณ์ในการคุมทีมฟุตบอลมาหลายรายการ และเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านนะครับ แต่ยังไงซะเขาก็ตั้งคำถามไปถึงอากิระนิชิโนะนะครับถึงเรื่องประสบการณ์ในการคุมทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ซึ่งตัวนิชิโนเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมในรอบสุดท้ายเท่านั้น แล้วก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความกดดันมากๆนะครับ
ก็เหมือนกับเป็นการเปิดสงครามแรกแล้วครับในเรื่องการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของการเตรียมทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยอากิรานิชิโนก็ได้เรียกนักเตะชุดแรกเข้ามารายงานตัวและฝึกซ้อมครับ
วันนี้ก็จะมีนักเตะอีก สิบเอ็ด รายนะครับที่เสร็จสิ้นจากโปรแกรมไทยลีกในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ก็จะเริ่มฝึกซ้อมกันในช่วงเย็นของวันนี้ทันทีนะครับ
รวมถึงกวินธรรมสัจจานันท์ที่จะเข้ามาสมทบกับทีมในวันที่ สอง กันยายนนี้
แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ศึกษาสไตล์การเล่นของนักเตะเหล่านี้เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีแผนที่จะใช้ผู้เล่นกลุ่มนี้
พร้อมยังยืนยันว่านักเตะทั้งหมดจะเป็นกำลังหลักของทีมในชุดนี้
แต่ว่าจะได้ลงสนามหรือไม่คงต้องดูเรื่องของสภาพร่างกายเป็นหลักครับ

コンディションを確認した上で、最終的にくがつついたちに判断したいなと思ってます。 ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้แถลงการแต่งตั้งดรพินิจศรลือชัยขจรพันธ์รับตำแหน่งผู้อำนวย
การทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลังจากที่นายกิติศักดิ์จำปาทิพงศ์หรือว่าบิ๊กโทนี่เนี่ย
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการคนเก่าขอยุติบทบาทของตัวเองในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยจะประเดิมงานในศึกบอลโลกรอบคันเลือกทันทีนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นจะเจอกับเวียดนามสำหรับดรพินิศรลือชัยขจรพันธ์
ปัจจุบันรับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทแพลนบีมีเดียจำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่มจีน
นัดแรกทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตต้อนรับเวียดนามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ถ่ายทอดสดให้ได้เชียร์กันสุดใจนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ